สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยมาตรการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
รอบคลุมเรื่องของการฝึกซ้อมรวมทั้งการจัดการแข่งขันนะครับ
แล้วก็เตรียมนำไปประยุกต์ใช้เมื่อไทยลีกกลับมาเดือนกันยายนนี้ครับ
นายวรงทิวทัศน์เลขาธิการฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีก
เปิดเผยถึงมาตรการการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ที่จะกลับมาฟาดแข้งกันวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับ
ซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ร่างมาตรการจัดการแข่งขันเบื้องต้น
ให้ทางตัวแทนของศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
หรือว่าสบคได้พิจารณาเพื่อที่จะนำเอาผล
ตอบรับไปปรับใช้กับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นต่อไป

จะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมทั้งในช่วงของการก่อนการซ้อมและหลังซ้อม
รวมถึงมาตรการ ก่อนการแข่งขันและระหว่างการแข่งขัน
ส่วนในรายละเอียดจะต้องรอทางผู้ที่เกี่ยวข้องตอบกลับมา
เพื่อนำมาปรับใช้ก่อนจะมีการส่งให้สโมสรต่างๆได้รับทราบต่อไป
ในส่วนมาตรการฝึกซ้อมที่นำเสนอไปเบื้องต้นนะครับ
เช่นการให้นักฟุตบอลแต่งชุดฝึกซ้อมมาจากที่บ้าน
การวางเจลแอลกอฮอลที่จุดฝึกซ้อม
รวมทั้งการตรวจวัดไข้ก่อนการฝึกซ้อมเป็นต้นครับ
ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีโอกาสที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยน
กับลีกต่างในระดับโลกนะครับ
ถึงแนวทางในการกลับมาจัดการแข่งขันแบบปิดนะฮะ
ซึ่งก็เป็นที่มาของข้อมูลที่เราได้มีโอกาสมานำเสนอวันนี้
สิ่งที่ได้วันนี้ก็คือข้อคิดเห็นข้อแนะนำจากผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมโรคกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ซึ่ง ก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อคิดเห็นนะฮะ
ซึ่งท่านก็ได้บอกมาว่าสิ่งที่เราเตรียมมาสิ่งที่เราทำมา
ก็คือ มีความรัดกลุ่มรอบครอบ
แล้วก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ที่จะกลับมาแข่งขันได้ตามกำหนด
ขณะที่สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดตัดสินใจต่อสัญญากับแข้งหลักของทีมสองราย
ก็คือเอกณิตปัญญากองกลางทีมชาติไทย
และนักเตะลูกหม้อของทีมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อีกคนก็คือชนิพัฒน์พุ่มแก้วนะครับดาวรุ่งของทีมอีกคน
ส่งผลให้ทั้งคู่จะอยู่ช่วยทีมไปจนจบฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว
ก่อนหน้านี้เอกณิตปัญญามีข่าวว่าจะย้ายไปค้าแข้งในต่างแดน
อย่างไรก็ตามสัญญาฉบับนี้น่าจะเป็นการการันตี
ว่าเอกนิตจะอยู่กับทีมเชียงรายต่อไปครับ